นอกจากเส้นทางต่างๆ แล้วก็จุดบริการชัตเติลบัสที่รายงานให้คุณผู้ชมทราบแล้วนะครับ
ยังมีทั้งรถขอสมกแล้วก็รถจากทุกหน่วยงานจริง
ไม่ว่าจะเป็นกองทัพไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทะบวงกรมต่างนะครับ
ก็ยังมีให้คุณผู้ชมได้ใช้บริการด้วยนะครับ
โดยขอสมกมีรถเมย์แล้วก็รถร่วมกว่า หนึ่งพัน คันต่อวันนะครับ
แล้วก็เส้นทางอื่นนั้นจะเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณธิตภาษิริพิพัฒน์ครับ
เริ่มจากขสมกจัดรถเมล์เที่ยวพิเศษกว่า หกร้อย คันใน ยี่สิบห้า เส้นทาง
เสริมด้วยรถ shuttle bus ฟรีอีก สองร้อย คันใน สิบห้า เส้นทาง
รองรับประชาชนจากหมอชิดสอง สายใต้ใหม่ หัวลำโพง เอกมัย อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
วงเวียนใหญ่ เซ็นทรัลเวสเกต ศาลายา เซ็นทรัลพระราม สอง
เมกะบางนา แอร์พอร์ตลิงก์ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สโมสรตำรวจ
เมืองทองธานี และพุทธมณฑลสาย สี่
ยังมีรถบัตรจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอีกกว่า สามร้อย คัน
โดยรถโดยสารฟรีของกองทัพไทยเป็นรถปรับอากาศสีเขียว
รองรับผู้โดยสารได้ สี่สิบ คนต่อคัน
รอบเช้าเริ่มเดินทาง แปด นาฬิกา และรอบบ่ายเริ่มเดินทาง สิบสาม นาฬิกา
โดยมี สอง เส้นทางในการเดินทางคือ
เส้นทางจากดอนเมืองไปวิภาวดีฝั่งเข้าเมืองปลายทางพระบรมมหาราชวัง
เส้นทางที่สองออกจากดอนเมืองเข้าถนนแจ้งวัฒนะ
รถโดยสารฟรีของกองทัพอากาศสังเกตง่ายๆเป็นรถปรับอากาศสี

เริ่มเที่ยวแรก หกโมงเช้า เที่ยวสุดท้าย หกโมงเย็น
มีสองสายที่ให้บริการ คือ หนึ่ง ออกเดินทางจากลำลูกกาไปสนามหลวง
และ สอง ออกเดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปท่าพระจันทร์
รถโดยสารฟรีของกองทัพเรือเป็นรถปรับอากาศสีน้ำเงินขาว
รองรับผู้โดยสารได้ สี่สิบ คนต่อคัน
มี สาม จุดรับผู้โดยสารคือ หนึ่ง โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า
พาต้าปิ่นเกล้า สาม สนามม้านางเลิ้ง
โดยมีจุดส่งผู้โดยสารอยู่ที่ท้องสนามหลวง
ให้บริการตั้งแต่ เก้า นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบ นาฬิกา
รถโดยสารฟรีจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการขนส่งทั่วไทย
นำรถปรับอากาศมาให้บริการ ห้าสิบ คันต่อวัน
เริ่มตั้งแต่ แปด นาฬิกาไปจนถึง สิบห้า นาฬิกา

โดยมีจุดรับผู้โดยสาร สี่ จุดด้วยกัน คือ

อนุสวรีชัยสมรภูมิฝั่งโรงพยาบาลราชวิถี
สถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่
สถานีขนส่งสายใต้เก่า
โดยทั้ง สี่ จุดจะมุ่งหน้าไปที่โรงแรมรัตนโกสินทร์

ให้บริการตั้งแต่ หก นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา

โดยมีจุดรับผู้โดยสารทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน คือ หนึ่ง
จุดรับที่สถานีขนส่งหมอชิด
จุดรับที่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่
จุดรับที่สถานีขนส่งเอกมัย
และ สี่ จุดรับที่สนามส่งรถไฟฟ้าหัวลำโพง
โดยทั้งสี่จุดมุ่งหน้าไปที่ท้องสนามหลวง
เริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม
จนถึง สิบห้า พฤศจิกายน
ตั้งแต่ แปด นาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ด นาฬิกา

ประชาชนสามารถขึ้นรถได้ที่
หน้าอาคารผู้โดยสารอาคารสองชั้นสามประตูที่สิบห้า
โดยรถจะขึ้นทางยกระดับอุตราพิมุก
จอดส่งหน้าหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
ส่วนรถโดยสารฟรีของกรุงเทพมหานคร
ร่วมกับเจษดาเทคนิคมิวเซียม

รับส่งผู้โดยสาร เจ็ด คันต่อวัน
ตั้งแต่เก้านาฬิกาไปจนถึงยี่สิบนาฬิกา
ตามจุดจอดรับส่ง สี่ จุดรอบเกาะรัตนโกสินทร์
ในช่วงที่มีการปิดถนนหน้าพระบรมมหาราชวัง
จุดจอดรถรับส่งโดยสารสาธารณะฟรี

ได้แก่หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
หน้าหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
ใต้สะพานพระปิ่นเกล้าถนนพระสุเมรุ
และหน้ากองสลากกินแบ่งเดิมค่ะ
สำหรับพื้นที่ที่มีรถสาธารณะให้บริการ
ไปพระบรมมหาราชวังมากที่สุดคือ หนึ่ง.
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ

ส่วนจุดจอดรถที่มีรถสาธารณะบริการจอดรับส่งมากที่สุด
แก่จุดจอดหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
และ สอง จุดจอดหน้ากองสลากเดิม
จากรถบัตรขนาดใหญ่ที่ให้บริการแล้ว
ยังมีรถตู้ของหน่วยงานต่าง
ที่วิ่งทั้งระยะไกลและระยะสั้นมาให้บริการประชาชน
ที่จะมีข้อความบริการรถฟรีติดอยู่

ในระยะรอบพระบรมมหาราชวังอีกด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน